ไปดูอีกหนึ่งเรื่องแปลกครับคุณผู้ชมที่จังหวัดปราจีนบุรี
ไปดูปลาไหลกันหน่อยปลาไหลตัวนี้เขาบอกว่าตัวมันสีทอง
แต่ให้ดูที่หัวมันเขาบอกว่าหัวมันหัวลายด้วยครับ
นี่เห็นไหมลำตัวมันดูเหลืองทองนะออกส้มด้วยผมว่า
แต่ตรงหัวมันโดยเฉพาะตรงปากมันด้วย มันดูลายนะสีมันดูแปลกเหมือนกัน แต่มันลาย
ปลาไหล่ตัวนี้นะครับชื่อว่าเจ้า มหาโชค ชื่อดี ชื่อดี
เขาบอกว่าถูกเลี้ยงเอาไว้อยู่ในตู้กระจกขนาดเล็กข้างกุฏิเจ้าอาวาสภาย
ในวัดเวลุวนารามหรือวัดบ้านไผ่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ไปถามเจ้าอาวาสนะฮะท่านเล่าว่ามีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ญาติโยมเอ้ย
เนี่ยเอามาถวายให้กับทางวัดที่นี่ คือญาติโยมผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
นี่มีการไปจับปลาก็คือผู้ใหญ่บ้านออกไปหวานแหจับปลาในทุ่งนา
ก็จะเป็นไหลชุบแป้งทอด ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับเขามองว่านี่คือสัตว์มงคล

ก็เลยตั้งใจมุ่งหมายเอามาถวายให้กับทางวัดดีกว่า

มันก็จะได้มีความเป็นสิริมงคลนะครับ
ก็คือเจ้าตัวเลขเขาก็หยิบปากกามาจดนะแล้วก็จดอะไร
จดเรื่องของความยาวปลาไหลมันยาวสักเท่าไหร่
อันนี้ดิฉันว่าประมาณสี่สิบเซน เฮ้ยคุณมีความใกล้เคียง
จริงเหรอ หวายพลาดไปสิบเอง ตัวนี้ห้าสิบเซนติเมตร
คุณใกล้เลยนะ ดิฉันใกล้ทุกงวดเลยค่ะคุณ ไม่ต้องพูด
เพราะฉะนั้นขอให้สุขสมหวังทักงวดนะจ๊ะ
โชคลาภมันไม่ได้มากับทุกคนจริงบางคนที่อุตส่าห์ตามทุกงวด
เฉียบทุกงวดเหมือนกัน ก็ก็ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชม

ใช่ไหมคุณเป็นสุดยอดจอมเฉียดอยู่แล้ว